ทีนี้ตามกันต่อนะครับเรื่องของกุนขแมร์ก็ยังมีดราม่าต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดทางนักชกจอมเก๋าจากกัมพูชานะครับก็ออกมาท้าดวลบัวขาวบัญชาเมฆครับ
ก็ยังดราม่าต่อเนื่องนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
บัวขาวบัญชาเมฆพูดถึงเรื่องของกุลคแมร์นะครับให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้
ภายหลังจากที่บทสัมภาษณ์นั้นถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ทำให้ทางแก้วรำจงนะครับ
ตำนานนักชกมวยกัมพูชาวัย สามสิบห้า ปีนะครับ ก็ออกมาโพสต์ภาพที่บัวขาวนั้นให้สัมภาษณ์
พร้อมข้อความว่าใบหูร้อนทันทีถ้าแข็งแรงมาแข่งที่กัมพูชา
รักมากนะคันมือคันขาอยากปะทะฉันรอไม่ไหวแล้วพี่ชาย
โปรดบอกเมื่อพร้อมโอ้โหข้อความนี้นี่ ยียวนเหลือเกินนะครับ
ทำให้แก้วรำจงเนี่ยก็ออกมาท้าเลยนะครับสำหรับแก้วรำจงก็มีฉายาว่า
เสือร้ายแห่งพระตะบองนะครับมีสติในการชก
ผ่านทางเฟซบุ๊คว่าใครชนะบัวขาวจะแต่งงานด้วยนะครับ
ไม่ต้องเสียเงินพร้อมบอกว่าจะรักและดูแลตลอดไปชีวิต
ตลอดทั้งชีวิตเลยนะครับโอ้โหออกมาโพสต์แบบนี้เลย
บัวขาวนักมวยไทยก็กำลังขึ้นเทรนในกัมพูชานะครับ
หลังจี้ภูข่าวนั้นสัมภาษณ์ล่าสุดบอกว่า
ศิลปะการต่อสู้ของเขมรอยู่ในระดับอาเซียนนะครับ
ไม่เหมือนของไทยไปถึงโอลิมปิกแล้ว
ก็สร้างความโกรธแค้นให้กับชาวกัมพูชานะครับ
กล่าวหาว่าบัวขาวนั้นดูถูกมวยเขมรนะครับ
ก่อนหน้าชาวกัมพูชาชื่นชมบัวขาวด้วยซ้ำเพราะเคลมว่า
บัวขาวคือคนเขมรพัดถิ่นนะครับแล้วก็เกิดที่ประเทศไทย
อย่างไรก็ตามครับบัวขาวก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงอีกครั้งนะครับ
เมื่อวานนี้บอกว่าเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ย้ำเลยนะครับว่าเป็นคนไทยแท้ๆไม่ใช่คนกัมพูชาที่มาอยู่เมืองไทยนะครับ
ได้ดิบได้ดีแล้วลืมกำพืชในระคุณแผ่นดินเดิมนะครับ
แล้วก็ยังฝากถึงคนที่รู้ภาษาเขมรนะครับแปลข้อความนี้
เพื่อให้ชาวกัมพูชาเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ